จากธนาคารกรุงเทพ

สู้ได้ไหม โดนลุมจริง ๆแล้วคุณแม่ก็ตอบโต้ โถ
เดี๋ยวเมื่อวานอย่างนี้ได้อ่านข่าวไหมคะคุณแม่
อ่านแต่ก็โดนแหย่ตลอด
เลย เสียงพี่ไม่มีความจริง
นั่นน่ะสิหนูจะเชื่อคุณแม่ดีไหม เอามา
มาดูข่าวแรกวันนี้
เราเห็นเหตุการณ์แบบนี้เยอะมากนะที่แบบ

แต่อันนี้คือคนที่เป็นแม่เองเนี่ย
เขาก็ไม่เชื่อว่าลูกตัวเองจะแบบฆ่าตัวตาย

ร้องไห้เลยบอกว่าลูกสาวขอไปทำงาน

ปรากฏว่าสุดท้ายไปได้แค่มาเล

ความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่น
คุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะคะ

ก็ไปพบกับคุณแม่ค่ะคุณแม่จันดีบุญบ้านดงอายุสี่สิบห้าปี
ซึ่งเป็นมารดาของนางสาวธัญญากองพีระอายุยี่สิบหกปี
หรือว่าคุณเปิ้ลที่เสียชีวิตที่ประเทศมาเลเซีย
เพื่อพูดคุยถึงความเป็นมา
ที่ลูกสาวจะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศ

โดยนางจันดีก็บอกทั้งน้ำตานะคะบอกว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมา
ลูกสาวบอกว่าจะไปทำงานเสิร์ฟที่ประเทศเกาหลี
รายได้ตกอยู่ที่เดือนละ เจ็ดหมื่น บาท
ส่วนค่าใช้จ่ายทั้งหมด ในหน้าที่พาไปจะจ่ายให้ทั้งหมด
พร้อมทั้งเตือนลูกสาวว่าระวังจะถูกหลอก

คือคุณแม่ก็คงเตือนแล้วล่ะมั้งว่าแบบเอออย่าไปเลยอย่างนี้
ปรากฏว่าก็คืออยากจะได้เงินมาซ่อมแซมบ้าน

อยู่กับในหน้าที่จังหวัดนาราธิวาส

แล้วก็ในหน้าก็จะพาไปทำงานเสิร์ฟอาหารเหมือนกัน
ที่มีเจ้าของร้านเป็นคนไทยที่ประเทศมาเลเซีย
ไม่นานลูกสาวก็โทรกลับมาบอกว่าได้ทำงานเสิร์ฟอาหารแล้ว
แต่ทางร้านแล้วก็ในหน้ากลับบังคับให้ขายบริการทางเพศ
เมื่อไม่ยอมขายบริการปุ๊บก็ทางร้านก็คุมขังเอาไว้บนชั้นบนของร้านอาหาร
แล้วก็ให้อดข้าวอดน้ำด้วยคุณผู้ชม
ลูกสาวก็ติดต่อมาบอกญาติแล้วก็เพื่อนบอกว่าถูกหลอก

เมื่อไม่ยินยอมก็ถูกขังจึงอยากจะให้ญาติหาทางช่วยเหลือเขาหน่อย
ญาติก็เลยมีการประสานงานทางโซเชียลกับทางเจ้าของเพจชื่อดังนะคะ
จนมีการเข้าช่วยเหลือลูกสาวที่ร้านอาหารดังกล่าวด้วยพี่
พร้อมเพื่อนหญิงสาวชาวไทยอีกสองคนรวมเป็นสามคนนะคะ
เมื่อถูกช่วยออกมาลูกสาวก็ติดต่อมาบอกทางบ้านว่า
อีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะกลับมาบ้านแล้ว

เป็นข่าวว่าลูกสาวเนี่ยผูกคอฆ่าตัวตายไปแล้ว

การตายนี้มันมีเงื่อนงำหรือเปล่า
ในเมื่อแบบมันมีการช่วยเหลือแล้วออกมาได้แล้ว

ที่คุมขังที่โรง ไม่คือช่วยออกมาแล้วช่วยออกมาแล้ว
แล้วก็บอกแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเรากำลังจะกลับบ้านแล้ว
แต่จู่มีข่าวออกมาบอกว่าลูกสาวผูกคอฆ่าตัวตาย
ทีนี้แม่ก็สงสัยเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันต้องมีเงื่อนงำ
แล้วก็ไม่ใช่การตายที่ลูกสาวจะผูกคอฆ่าตัวตายเองแน่นอน

เพราะการคุยโทรศัพท์กับลูกสาวมีบอกอย่างเดียวว่า

จะฆ่าตัวตายไม่เคยมีอยู่ในคำพูดของเขา
แล้วก็ก่อนหน้านี้เองลูกสาวก็บอกว่า
ถูกเพื่อนหญิงคนไทยที่อยู่ด้วยกันเนี่ยทำร้ายอีก
เพราะว่ามีผู้หญิงด้วยกันทั้งหมด๓คนที่เขาช่วยออกมาถูกไหมคะ
แล้วก็อยากให้ทางราชการเข้าไปตรวจสอบว่า
การตายของลูกสาวเนี่ยเกิดจากอะไรกันแน่เป็น
เป็นการตายของลูกสาวเองน่าจะมีผู้เกี่ยวข้องหลายคนหรือเปล่า
เพราะว่าลูกสาวเนี่ยเคยโทรศัพท์มาขอเงินให้ทางบ้านเนี่ย
เงินเข้าไปในบัญชีในหน้าด้วย
เพื่อที่จะถ่ายตัวออกมาจากร้านอาหารที่ทำงานอยู่

ทีนี้ก็เลยทำให้ลูกสาวเขาได้รับเคาะร้ายเสียชีวิตหรือเปล่า
อันนี้เขาก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหตุการณ์นี้ไหม
ทีนี้ดังด้านสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของจังหวัดขอนแก่น
ผู้ตายเดินทางไปทำงานต่างประเทศอย่างถูกต้องหรือเปล่า
หรือว่าเดินทางไปด้วยสาเหตุอะไรใครชักชวนไป
ค้ามนุษย์เนี่ยยังไงบ้างทีนี้มันต้องตรวจสอบให้ละเอียดจริง
มันค้ามนุษย์

ค้ามนุษย์หรือเปล่าไม่รู้เคยคุยกับแม่บ้านที่ทำงานที่บ้านนะคะ อ่า
ลูกสาวเขาแต่นั่นเป็นธอม
อยากไปทำงานที่เกาหลีมีในหน้าแบบนี้เลย
แล้วหนูบอกพี่มานั่งนี่เล่าให้หนูฟังซิว่าเป็นยังไง
เขาบอกไปเนี่ยมันก็เหมือนจะถูกหลอก

แต่เงินที่คุณบอกว่าคุณจะให้ในแต่ละเดือน

ดังนั้นวันหนึ่งสุดท้ายกลายเป็นว่าที่ไปมันไม่ได้อะไร

อันนี้เตือนไว้สำหรับคนที่อยากจะไปนะคะ คือ

ค่ะตั๋วของบิลแค่นี้สุดท้ายไม่ได้เลยพี่
ใครที่หลอกไปขายอะไรงาน
จะต้องไปดูแลเคสนี้แบบเร่งด่วนที่สุดแน่นอนว่าปัญหาข้างหน้ามากมายและมีด่านหลายชั้นที่ผมต้องฝ่าฟัน คุณเตชะก็เกริ่นไว้ค่อนข้างยาวหน่อยนะคะว่าทั้งนี้ผมเป็นกำลังใจให้แม่และเด็กหญิงเธอต้องเดินทางไกลจากอีกจังหวัดหนึ่งมาอืม
เฝ้าลูกน้อยที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลมาดูอาการให้ยาฆ่าเชื้อและเหตุที่เกิดมาสี่วันแล้วยายเด็กเพิ่งทราบวันนี้จึงแจ้งแม่ไป เรื่องก็คือว่า เอ่อเด็กชายปสาม จ้างเด็กชายปห้าให้ลากเด็กหญิงปหนึ่งมารุมข่มขืนกันที่ริมสระน้ำ ในป่าท้ายหมู่บ้าน อืม
และปิดท้ายด้วยการพยายามจับเด็กหญิงกดน้ำเพื่อฆ่าปิดปาก
เด็กชายปสามที่ก่อเหตุเป็นญาติห่างของยายเด็ก และพ่อแม่เด็กก่อเหตุเป็นผู้ที่กว้างขวางในพื้นที่
เสนอเงินเคลียร์ปิดปาก หนึ่งหมื่น บาท และยายของเด็กรับมาแล้ว สองพัน บาทเออ
นะคะคุณเต้บอกว่าเขาก็อึ้งอยู่สิบนาทีจอดรถพักว่าเขาจะนำเสนอเรื่องนี้อย่างไร
เพื่อความแน่ใจเขาก็โทรสอบถามตรงไปที่แม่ของเด็กหญิงอีกทีแล้วก็ทบทวนว่าเขาจะช่วยเหลือเคสนี้ยังไงนะฮะ
ตอนนี้คุณเต้ก็บอกว่าผมต้องกำชับแม่ของเด็กหญิงให้แจ้งยายของเด็กว่าให้เอาเงิน สองพัน บาทนั้นไปคืน
อย่าเห็นเงินสำคัญกว่าศักดิ์ศรีของหลานสาวตัวเอง

ล่าสุดนะคะคุณคุณเต้คุณเตชาทับทองนะคะก็ให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้เด็กหญิงปหนึ่งอยู่ในการดูแลของทีมแพทย์ของจังหวัดเลยนะคะ
คือแม่กับยายอยู่คนละจังหวัดกันเด็กมาอยู่กับยายเฉพาะสภาพจิตใจของเด็กเนี่ยมีอาการดีขึ้น
แล้วก็จะนำไปพักที่บ้านพักเด็กตามประสงค์ของแม่

เจ็ดถึงสิบขวบ แล้วก็จะเป็นการที่เราจะเปิดเผยอะไรไม่ได้เลย มันพาเด็กผู้หญิง
จะเปิดเผยชื่อของทั้งพ่อแม่ของยายและจังหวัดและอะไรไม่ได้ทั้งนั้น
แต่นี่เป็นเคสที่มันเกิดขึ้นแล้วก็
จังหวัดอะไร คุณเตชะทัพทองยังบอกอะไรไม่ได้นะพี่ไม่ไม่สามารถ
เอาบอกเดี๋ยวเดาได้เดี๋ยวจะเสียหาย

ปสามนี่นะ คือยายเนี่ยกลัวอิทธิพลพอเขายัดเยียดเงินมาให้ก็เอา
สองพันบาท สองพันบาท ตอนแรกจะให้หมื่นหนึ่งโอ้ยสังคมป่วยมาก นี่ตอนที่อ่านอันนี้เนี่ยนะ
แล้วพี่ก็ก็เครียดแล้วก็ไลน์ไปถามคุณเต้ว่ามัน
ยังไง เขาบอ กว่าที่ ผมลงเนี่ยยังไม่ คือสภาพของเด็กผู้หญิงเนี่ยผมลงไม่ได้เอาแค่นี้เพราะเรารู้จักกันดียังไม่ที่สุดนะ
ผมลงละเอียดไม่ได้ ผมลงละเอียดไม่ได้พี่ถามว่า มันเกิดจากอะไรเกิดจากเด็กโดนยั่วยุเด็กป ห้าปสามมัน
หมายถึงเด็กผู้ชายไปดูอะไรต่ออะไรอย่างนี้หรือเปล่าไปดูสื่ออะไรลามกอนาจารย์อะไรอย่างนี้เขาบอกว่า
เขายังพูดอะไรไม่ได้มั่งไปกว่า นี้แต่ว่า สภาพ พูดได้สภาพของเด็กผู้หญิงเนี่ยเป็นหนักโอ้ยมันทำเป็นแล้วเหรอพี่
ปห้ามันทำอะไรแบบนี้เป็นแบบ ไม่เด็กๆปสามปห้า แล้วเป็นหนักด้วยเหรอ ช่วยกันสามกับห้าช่วยกันแล้ว

ทุกอย่างมันดูมันเริ่มแบบมันเด็กลงไปเรื่อย
เด็ก อันนี้เด็กกว่านี้ไม่ได้แล้วนี่เด็กสุดแล้วอันนี้ ทุกอย่างมันจะเป็นอย่างนี้
เด็กกว่านี้ฉันคงต้องเข้าโรงพยาบาล หนูยังคิดสภาพหนูตอนปสามหนูทำอะไรอยู่หนูยังวิ่งเล่น
ตายเศร้ามากดีมากอันนี้ดีกว่าอันนี้ก็
เรื่องทอง แต่ไม่ได้แถมทองนะทองแท่ง

ว่ามีการขุดพบทองคำนะตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ซึ่งก็จำนวนมากเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าอยู่ในเขตแนวชายแดนไทยกับเมียนมา
ไปทางด้านเจดีสามองค์หมู่เก้านะตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรี
ภายในถ้ำเก็บทองของทหารญี่ปุ่นเนี่ยสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะ
ใกล้เขตเมืองตันบูซายัตนะจังหวัดมะละแมง
นะเขตปกครองรัฐรัฐของมอนเนี่ยนะ เออมาเมีย เหมือนของมาเมีย
มาลาแมงไปมาลาแมง คุณแม่อยู่ดีๆเพลงก็มา
ไปช่วยผู้ใหญ่ทางบ้านด่านเจดี
สามองค์เมื่อประมาณสักสามสิบปีผ่านมาแล้ว
ก็เคยได้ยินเรื่องทองคำมานานมากแล้วล่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เคยมีกลุ่มพวกในทุนใช่ไหม
จำได้ไหมคนไทยเนี่ยที่เคยไป หา อ่าแต่ว่าไม่พบ ข่าว ที่เออ ใช่ใช่ใช่ ใช่ น้องโกโบ ริ
ข่าวที่ออกมามีกลุ่มนักธุรกิจเมียนมา
ส่งภาพมาให้ดูสามวันแล้วนะ

ขณะที่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการนำภาพไปตรวจสอบแล้วเนี่ยนะ
พบว่าภาพของถ้ำเนี่ยแล้วก็ทองคำเนี่ยนะคะ มีการแชร์เนี่ย
เป็นภาพที่เคยมีการแชร์อยู่ในบล็อก
บล็อกหนึ่งเมื่อสองปีที่แล้วหรือในประมาณปี สองพัน
แต่ไม่ปรากฏชัดเจนว่าเป็นภาพที่เกิดขึ้นในประเทศใด
ดังนั้นก็อาจจะเป็นแบบว่า บล็อกแบบมั่วซั่ว
นั้นเขาเลยบอกว่าให้เช็คก่อนที่จะแชร์รูปภาพไป
ต้องเข้าใจคำนี้ไหมวันนี้เนี่ยนะ
เวลาตั้งแต่เช้ามาเห็นนะคนแบบโอ้โหน่าเสียดายเหลือเกินทองคำ
น่าจะเป็นของเราอยู่ในนี่ไงแล้วมันออกมาแล้วเป็นยังไงล่ะ
จะเป็นไวรัล เออชีวิตนี้แต่ว่าเซ็งเรื่องเด็กมากเลยว่ะ
จิตจิตตกเลยใช่ไหมหนูก็ตก
จากนั้นคือมีพยายามจะไปกดน้ำคือมัน เออมันคือ
แบบจากสิ่งที่เห็นหมดเลย น่ากลัวมากเลย คือแบบ
รับไม่ได้เลยว่ะ มีอะไรปล้นกันอีกปล้นกันอีก ในช่วงหน้านะคะ
กลางวันแสกก็ป้น โธ่นรกจริงๆ ขโมยถังแก๊สนะคุณแม่
โมยน้ำแดงเจ้าแม่ทัพทิมยังทำ เออขอให้เป็นเบาหวานตาย
โอ้ย มาสักครู่
ท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวความสัมพันธ์ของสหรัฐ
กับเกาหลีเหนือซึ่งเขากำลังจะดีกันเพราะตอนนี้เกาหลีเหนือ
เกาหลีใต้เขาจุ๊ กันแล้วฮะ ตอนนี้ก็มีข่าวว่าอ่าจับมือกันแล้วอืม
ท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็จะไปเจรจากับคิมจองอื่นแล้ว
นะฮะประธานาธิบดีทั้งสองประเทศเนี่ยปรากฏว่าขบวนการเจรจาสันติภาพ
ระหว่างรัฐบาลเกาหลีเหนือและรัฐบาลสหรัฐที่ทั่วโลกต่างลุ้นให้เป็นจุดเริ่มต้น
สันติภาพและเสถียรภาพในคาบสมุทรเกาหลีได้พังทลายลงแล้ว
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานเมื่อวานนี้นะคะอ้างการเปิดเผยของธรรมเนียบข่าวว่า
นายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐ ส่งจดหมายถึงนายคิมจองอึน
ผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือมีรายละเอียดว่ารู้สึกไม่เหมาะสมที่จัดประชุมกันประชุมสุดยอดในวันที่ สิบสอง
มิถุนายนที่สิงคโปร์ตามกำหนดเดิมอ้าว สำหรับสาเหตุในการยกเลิกการเจรจาที่วางแผนมาเป็นเวลานาน
ท่านประธานาธิบดีทรัมป์ระบุว่ามาจากถ้อยคำแถลงการของรัฐบาลเกาหลีเหนือ
เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและแสดงความเป็นศัตรูกับสหรัฐอย่างเปิดเผย
เป็นเรื่องที่น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่งเพราะคาดหวังไว้ว่าจะได้พบปะกันที่สิงคโปร์
และนอกจากนี้ในแถลงการของรัฐบาลสหรัฐเอ้ยในน้ำมันเกาหลีเหนือ
ยังเอ้ยทำไมยังกล่าวถึงศักยภาพด้านนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือและ
แต่อยากให้รับรู้ว่าศักยภาพนิวเคลียร์ของสหรัฐนั้นยิ่งใหญ่
และแข็งแกร่ง จนภาวนาว่าขออย่าให้มีวันต้องใช้จริงๆ
การเจรจาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะการเจรจาคือสิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่สุด
หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้พบปากกันจริง
แต่ระหว่างนี้ระหว่างนี้ขอขอบคุณในคิมจองอื่นต่อการตัดสินใจ
ปล่อยตัวประกันชาวอเมริกันสามคนในคืนวันที่เก้าพฤษภา
มองว่าเป็นการแสดงความจริงใจที่งดงาม
หากในคิมจองอึนเปลี่ยนใจเกี่ยวกับการเจรจาครั้งนี้
โปรดอย่ารีรอที่จะโทรศัพท์หรือเขียนจดหมายมาถึงตน
เพราะโลกและเกาหลีเหนือจะได้สูญเสียโอกาสที่จะนำไป
สู่เสรีภาพและเสถียรภาพที่ยั่งยืน
เสียโอกาสครั้งนี้ถือว่าเป็นห่วงเวลาอันน่าเศร้าของประวัติศาสตร์
มีการโต้ตอบมาจากทางเกาหลีเหนือนะคะ
โต้ตอบมาจากนางชอยซอนฮุยซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเกาหลี
ได้ตอบว่าไม่คิดว่าคนอย่างนี้คนอย่างท่านผู้นำจะพูดอะไรโง่
และไม่รู้จริงเช่นนี้เกาหลีเหนือจะไม่อ้อนวอน
เกลี้ยกล่อมสหรัฐให้มาเจรจาหากอีกฝ่ายไม่ต้องการ
ถ้าสหรัฐยังยื่นคำข่มขู่เช่นนี้
จะรายงานข้อเสนอไปยังในคิมจองอื่น

เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ

อันนี้ที่ฉันหวังว่าคงไม่ใช่ข่าวจริงนะคะ

ฟังดูมันเหมือนบทหนังที่หนังบู๊อะ

ฉันคิดว่ามันมีอะไรอยู่ใต้ความพูดพวกนี้เยอะ

ขนาดอ่านแค่แค่เบสิกอย่างนี้เรายังรู้สึก
เราให้ฝ่ายกองเชียร์ทั้งหลายเกิดความรู้สึกอะไรอย่างนี้

แต่หรือว่าเขาเป็น พระพงศิษฐิกับเจ้าคุณทงชัยเป็นคนเดียวกันหรือ

ท่านก็ไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสอีกองค์หนึ่งเป็นเจ้าอาวาส

แบ่งปันความลับความสวยให้ผู้ชม

ไม่แพงอย่างที่คิด
มาเรื่องนี้เลยปล้นกันแสกกลางวันเลยนะคะคุณ

เหตุเกิดที่จังหวัดอำนาจเจริญ
ปล้นถังแก๊สออกอารวาสค่ะ

อาศัยเอาตอนที่พวกที่ชาวบ้านเขาไม่อยู่บ้าน
เขาออกไปทำสวนทำไร่กันนะเนาะ
ก็เลยย่องเข้าไปขโมยถังแก๊สจ้า

เหตุเกิดที่ใช่บ้านเลขที่สิบหมู่หนึ่งนะคะ

ซึ่งเป็นบ้านของนางรุ่งนภา

หนึ่งในผู้เสียหายนะที่ถูกโจรขโมย
ถังแก๊สภายในบ้านไป

ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยนะ

ก็จึงได้ฝากบ้านเอาไว้กับหลานชาย

ก็เนื่องจากว่าประตูบ้านมันก็ยังปิดเหมือนเดิมนะ
ตอนที่ไปเนี่ยประตูก็ปิดเรียบร้อยใช่ไหม

พอตนเนี่ยทำธุระนู่นนี่นั่นเสร็จปั๊บ

ฉันก็ไม่ได้บอกให้ร้านแก๊สมาเปลี่ยนแก๊สหรืออะไรก็เปล่านี่

ออกไปทำไร่ทำนาเหมือนกันหมดเลยทีเดียว
ก็ไปดูว่ากล้องวงจรปิดกันเลยดีกว่า

นางบอกว่าอยู่ในหมู่บ้านนี้มา สี่สิบหก ปี

บอกว่าการขโมยของเล็กของน้อยอะไรที่
หมู่บ้านนี้ไม่เคยมีเลย

กลุ่ม ข แก๊สแพง ขโมยที่พวกนี้คงจะขาดเชื้อเพลิง

แล้วแล้วแล้วถังแก๊สนี่นะ รู้ได้ไงว่าเขาเหลือเท่าไหร่ ก็เหลือไม่เหลือ
ยกไปก่อน มันนี่ได้พอ พอเขย่า แล้วก็อีถังเปล่ามันก็ขายได้ เขย่าได้อ๋อใช่ใช่เขาสามารถกลับ ปริมาณได้ ก็ขายได้ นี่ถังแก๊สของบ้านนางรุ่งนภาค่ะ
เจ้าของถังแก๊สบ้านรังนุ่งนภา
คงนางคงไม่ได้จะบอกให้ใครมาขโมยกลับไปที่ร้านนะ
อันนี้คุณผู้ชมเขียนไลน์เข้ามาเรื่องน้ำมันกันเยอะมาก ทีเดียวลดไป
สตางค์เยอะมากนะน่าดีใจ
ลดไปห้าสิบแต่ขึ้นมาเท่าไหร่

อะไรที่สต๊อกไว้แล้วก็จะขึ้นเพราะว่า

เรามีเปอร์เซ็นต์พิเศษ

เคล็ดลับความงามให้ติดต่อมานะคะ

มีรถรับส่งแอร์พอร์ตไปด้วยที่โรงแรม

ถ้ามากกว่านั้นก็จ่ายเอง

ท่ากาศยานไทยก็ไฟเขียวค่ะ
ทุ่มงบ หนึ่งจุดสอง แสนล้านก่อสร้างสนามบินเชียงใหม่ภูเก็ตแห่งที่สองนะคะ

ประธานกรรมการบริษัทท่ากาศยานไทยก็เปิดเผยนะคะว่า
ที่ประชุมบอร์ดทอทเห็นชอบดำเนินการก่อสร้างท่าอากาศยานเชียงใหม่และภูเก็ตแห่งที่สอง
เพื่อเพิ่มศักยภาพรองรับผู้โดยสารและลดปัญหาความแออัดของท่าอากาศยานในปัจจุบันนี้นะคะ
ซึ่งนายประสงค์ก็ยังบอกอีกว่าจากการคาดการณ์ปริมาณการจราจรทางอากาศในปี สองพันห้าร้อย

ท่าอากาศยานเชียงใหม่พี่ก็คิดไปสองห้าแปดหนึ่งหนูก็นั่งคิดอยู่เนี่ย

ท่าอากาศยานเชียงใหม่ เผื่อพี่จะมีโอกาสได้ใช้กัน แปดสิบยังได้อยู่
ท่าอากาศยานเชียงใหม่จะมีผู้โดยสารประมาณ ยี่สิบสามจุดสามสาม ล้านคน และก็เที่ยวบิน หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เที่ยวบิน
ซึ่งจากแผนแม่บทจะสามารถพัฒนาจนเต็มศักยภาพได้ในปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งก็เร็วนี้เร็วนี้
ส่วนท่ากัศยานภูเก็ตจากการคาดการณ์ในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด เช่นกันอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้านะคะ
ก็จะมีผู้โดยสารประมาณ สี่สิบสองจุดสี่สอง ล้านคน
เที่ยวบินก็จะมี สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เที่ยวบิน
ซึ่งจากแผนแม่บทก็จะสามารถพัฒนาจนเต็มศักยภาพในปี สองพันห้า
แต่เนื่องจากว่ามีข้อจำกัดของพื้นที่ท่ากาศยาน
จึงต้องเตรียมการสร้างท่าอากาศยานเชียงใหม่และภูเก็ตแห่งที่๒
เพื่อไม่ให้ประเทศไทยนั้นสูญเสียโอกาสทางเศรษฐกิจค่ะพี่

เดี๋ยวสูญเสียศักยภาพแล้วก็การแข่งขันของประเทศด้วย
ทีนี้จากการสำรวจก็บอกว่าพื้นที่ที่เหมาะสมกับการก่อสร้างท่าอากาศยานเชียงใหม่
เขาเขียนมาแบบนี้ในข่าวเลยค่ะพี่
แห่งที่สองนะคะเขาบอกว่าพื้นที่ระหว่างอำเภอสรรกำแพงกับอำเภอบ้านธิ
จังหวัดลำพูนก็จะอยู่ในระแวกทางนั้น
ส่วนพื้นที่ที่เหมาะสมของการก่อสร้างท่ากัศยานภูเก็ตแห่งที่สองเนี่ยนะคะ
ก็จะเป็นแถวพื้นที่อำเภอโคกรอยจังหวัดพังงา
ซึ่งก็ได้ประมาณการเบื้องต้นวงเงินลงทุนก่อสร้างท่ากาศยานทั้งสองแห่ง
ก็รวมประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ล้านบาท
ก็ดีเนอะที่เชียงใหม่เลยออกมาทางลำพูนเนอะก็ก็ดีเนอะดีแต่
ทางภูเก็ตก็ถือว่าเป็นจังหวัดพังงาไปสิ

เขาว่าไฟเขียวแล้วสรุปมาแล้วหรือเปล่า
หรือยังไงเห็นชอบ ก็ทำเถอะเพราะว่าเพราะภูเก็ตก็แหล่งท่องเที่ยว

ขนาดแถวบ้านหนูมะม่วงออกเขายังถ่ายรูปเลย

มะม่วงออกมาเขาก็ตกใจมะม่วงเขาไม่เคยเห็น

คนทางเนี่ยญี่ปุ่นกับฮ่องกงจีนชอบมะม่วงมาก
ทุกอย่างเป็นมะม่วงหมดถ้าเป็นมะม่วงแล้วขายดีมาก
พี่ถามที่ตลาดออตกจะม่วงแห้งม่วงกวนม่วงอะไรกินหมดเลย
ใช่ รอดูแล้วกันค่ะว่ายังไง
นี่ อืมเอ้า ใหญ่
ช่วงหน้าคุณเจนี่พาคุณมิกกี้เปิดตัวกับแก๊งนางฟ้า

ช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะ ไม่รู้ จริงดิ

เอาละค่ะเปิดตัวไม่เปิดตัวไม่รู้ล่ะ

เออใช่ ยิ่งนานวันก็ยิ่งแบบว่า ความสัมพันธ์มันก็จะแบบว่าชัดเจนขึ้น

คุณแม่ มีรูปนี้มีอีกนี่มีอีกนี่ แต่ผู้ชายนมใหญ่มาก นมตั้งเต้า มันเซ็กแอปเพียวสุดแล้วคุณแม่

ก็เล่นนี่ไงเขาก็เล่นอกไงมันก็ขึ้นอย่างนี้แหละ
ใช่ใช่ไหมแล้วพอหยุดเล่นว่าห้อยไหม

ห้อยด้วยอ้วนด้วยอย่างเงี้ยเคยเจอนะ ตุยตุยพวกเคยเล่น อันนี้เห็นอยู่อันนี้ อันนี้นี่ไงนี่ไงที่เขาเป็นอันนี้ที่แบบว่าเป็นโพสต์ที่แบบว่าหวานมาก ใช่ฮะก็ตอนนั้นที่เขาเออเจนนี่
ดังนั้นเนี่ยเขาก็มีการแบบว่าโพสต์กันไปกันมา

คือแบบรักได้ หลาย ได้หลาย สถานะ รักได้หลาย สถานะlove you เป็นเพื่อนสาวก็ love you เป็นเพื่อนชายก็ love you อะไรอย่างเงี้ย love you love นะเพื่อนสา อ่า เป็นแบบใช่ฝรั่งเขาก็จะพูดกันแบบว่า เออเพื่อนตุ๊ดน่ะเพื่อนตุ๊ดน่ะ เพื่อนตุ๊ดก็ love you
ล่าสุดค่ะที่ผ่านมานี่แหละ
ก็คงจะได้เวลาละมั้ง ระหว่าง เจนนี่ กับมิเก อันนี้ ไง

ก็คืออย่างนี้เพื่อนแก๊งนางฟ้าเนี่ย
เขาก็นัดไปกินข้าวกัน
ผลปรากฏว่าไม่ว่าจะเป็นแอนวุ้นเส้นเจนนี่นา
นานางก็ไปเดี่ยวหมดเลยนะ

วุ้นเส้นไม่มีไงก็อย่างนี้ใช่ไหม

เจนยังเจน เจนนี่เจนนี่พูดถึงเจนนี่ เจนสุดามี

เจนนี่เดี๋ยวเรียกเขาว่าเจน ใช่พี่พี่เหมียวเขาเรียกเจนเฉยๆจริงๆก็คือเจนนี่นะ

ทุกคนก็ไปเดี่ยวแต่ว่าเจนี่เนี่ย

ประมาณว่าอย่างนั้น เจอระหว่างทางแล้วคุณแม่เธอหิวข้าวป้าป้าไปกับพี่อย่างเงี้ย เพอละเพอละเพอละเพอละ

มี พอดีเจอหน้าหน้าจิมหน้าจิมเจอกัน เขาถามพี่เมย์แหละ
นัดกันที่จิมไหมไปด้วยกันนั่งรถคันเดียวกันอะไรอย่างนี้

ต่างคนต่างไปไม่ดีประหยัดน้ำมันเพราะน้ำมันแพง

คุณแม่ก็ไปกินข้าวเห็นคุณแม่เปิดตัวกับเพื่อน ดูหน้ามันดูหน้ามัน
เอาใหม่ เอาสิคุณแม่ เป็นไรอะ มันเป็นไรมันเป็นไรอะ
หนูชอบหน้า มันขึ้นมันขึ้น มึงเป็นไรอีนางนี่ เป็นไรอะ ขอโทษค่ะไม่ตั้งใจ ฉันชอบเธอไม่รู้ตัวแบบองค์เธอลง โอ้โหโอ้แบบว่า

อะไรที่ฉันอ่านเรื่องข่าวเจนนี่ฉันบอกว่าทำไมทำไมวัน ลุมแต่ฉันคนเดี นี่จบแล้วเหรอ
จบแล้วจบแล้วมิกกี้เจนี่จบแล้ว ฉันว่า
มาเรื่องนี้เลยพี่มาจะโดน ผู้ชายลุมวันนี้ผู้หญิงลุมฉันอีกแล้ว
ข่าวนี้นะถ้าพี่ม้าอยู่ฮอลลีวูดนะพี่ม้าอาจจะโดนพ่อคนนี้เขาทำก็ได้

ว่าเป็นนักแสดงแบบคลาสสิกมากแล้วก็เล่นเป็นแบบอะไรนะ
ประธานาธิบดีที่แอฟริกาใต้ได้เหมือนกว่าตัวจริงที่เขาเป็นคำโค้ดกันมาเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าเขาได้ออกมาขอโทษที่ประพฤติตนไม่เหมาะสมทางเพศกับผู้หญิงหลายราย
นักแสดงมากฝีมือออกมาขอโทษในกรณีเฉา
มีผู้หญิงอย่างน้อย สิบหก คนออกมากล่าวหาว่า
เขาเคยก่อกวนแล้วก็รังความและประพฤติตนไม่เหมาะสมทางเพศกับพวกเธอ
ในกรณีนี้นะคะนักแสดงคนนี้ก็อายุแปดสิบแล้ว
ก็ได้ระบุว่าใครก็ตามที่รู้จักหรือได้ร่วมงานกับผมจะรู้ว่า
ผมไม่ใช่คนที่จะทำเรื่องดังกล่าวด้วยความตั้งใจ
หรือรู้ตัวว่าจะทำให้คนที่ถูกกระทำไม่สบายใจหรือดูถูกดูหมิน

ไม่เคยเป็นสิ่งที่ผมตั้งใจเลย

ก็เป็นการขอโทษเขาบอกว่า

ก็ขอโทษไม่นานแหละหลังจากที่สิบหกคนผู้หญิงสิบหกคนเขาออกมากล่าวว่า
นักแสดงชายอาวุโสรายนี้มักจะแสดงพฤติกรรมที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกอึดอัด
เช่นวิจารณ์เรื่องเสื้อผ้าเรือนร่างต่อหน้าสาธารณชน
และยังพยายามจะแตะเนื้อต้องตัวหรือแตะเนื้อต้องตัวเธอ
โดยที่ไม่รับอนุญาตหรือว่าถูกลวนลาม

นี่เลย นะฮะ ตอนนี้ก็ขอโทษไปแล้วขอโทษไปแล้วเราก็เข้าใจ

อานนท์

ของพี่พศนะคะ ก็เรียกว่าเป็นผลงานกำกับล่าสุดเลยของคุณพัชระอานนท์ ฝีปากจัด ไปกับพี่เหรอ หน้าเขาเปลี่ยนไปอีกแล้ว เขาไปเกาหลีมา เปล่าเขาไปไป ไม่รู้ อีกเจ้าหนึ่ง ไม่อย่างนี้ คือทั้ง
ทั้งปวงเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาทุ่มงบประมาณสร้างไปถึงยี่สิบล้าน

เวลาถ่ายทำเกือบสองปีเต็มแต่ไม่วาย

เกรดต่ำล่าสุดคุณพัชรอานนท์

สำหรับเรื่องนี้ก็ใช้เวลาถ่ายทำเยอะมากเป็นแนวพีเรียสย้อนยุคโปรดักชั่นก็เยอะ

แต่ละคนไม่ใช่เรื่องง่ายส่วนจะลบคำสบประมาทได้ไหม
ก็ต้องลองดูกันก่อนค่ะฟิตแบ็คด้านลบเราก็เฉย
เพราะมันก็มีคนที่ชอบแล้วก็เป็นเรื่องปกติที่คนก็อาจจะไม่ชอบ
ซึ่งคำว่าร้ายเหล่านั้นก็ไม่ได้บรรทอนจิตใจของเรา
เพราะว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วนะคะนี่เป็นไง
นี่นั่งเครื่องกลับมาจากเกาหลีแน่เลย
ส่วนเรื่องที่เจ้าตัวเขาแจ้งความกับปทเอาผิด
กับนักเลงคีย์บอร์ดนับร้อยรายแล้วก็แอดมินสามเพจดัง
หลังที่จะหลังถูกโพสต์ข้อความด่า
ถ้อยคำที่หยาบคายฟ้องสิคะพี่พศจะเหลือเหรอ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

นะโดดลงรถเนี่ยจะไปนั่งวินมอไซค์แล้วก็ถอดหมวก
หัวแบนแป๊บอะไรอย่างนี้เลยตายจะทำยังไงดี

เรียกว่าเป็นหวีไฟฟ้าไร้สาย

ไร้สายได้ทุกที่ทุกเวลา
แม้กระทั่งเราอ่านข่าวอยู่ตรงนี้เราก็สามารถสวยได้นะ

เป็นไอเทมของคนที่จะเดินทางไปเที่ยวหรือว่าจะไป

กี้เราแอบลองทดลองกันก่อนนิดนึงลอนเลยคุณแม่

คุณแม่ใช้อะไรก็สวยหนูพูดตรงนี้เลย

ไม่จริงต้องบอกว่ามันเป็นไอเทมเด็ดของคนที่จะเดินทางไปเที่ยว เขาบอกว่า

ชั่วโมงเร่งรีบนี่แป๊บเดียวทันเลยนะคะ
ไม่เราแบบว่าเราแบบผมตรงเราก็ต้องทำอย่างนี้

ลูกค้ารออยู่นะคะลูกค้าดูอยู่นะคะ

แล้วก็รอตรงนี้นะคะนี่จะมีสามขีดนะคะสามระดับ

ขีดแรกขึ้นมานะคะก็วอร์มแล้วอ่า

จริง รถเมย์ม้วนให้มัน
ไม่คือจริงอยากจะแบบว่าไปออกงานข้างนอก
หรือว่าจะไปเที่ยวแล้วเราต้องรถติดอยู่บนรถ

เราต้องทำผมไปเลยไงคะแล้วทำในรถคือมัน

ไปเอาที่ที่แบบม้วนผมที่บ้าน ใช้กับ power bank ได้เหรอ ใช้กับ power bank ได้ชาร์จ ยู เอส บี ใน
หน่อยนึงแองจี้ไม่ต้องกลัวเพราะว่า แต่คุณไม่จะเปิดหน้าผากหนูสิหนู
หนูเป็นนีนะ เอ้าเฮ้ยเป็นนีมันก็ต้องนิดหน่อย ใช่

ได้แน่นอนแต่ว่าเอาขึ้นเครื่องได้ไม่
โดน ไม่โดน declare ไม่โดน declare คุณแม่
รถติดก็หวีบนรถอย่างเงี้ย นี่ไงงอเลย ใช่โอ้โห โอ้รอดรอดรอดรอดรอด มันจะมีความเป็นเกาหลี บอกแล้วว่าเราเป็นคนที่ใช้ได้เซียนมากจริงๆไม่ค่ะ โอ้รอดคุณแม่ รอด
จริงอันนี้ต้องบอกว่าหวีปั๊บแล้วมันสวยได้ปุ๊บเลยทีเดียว

กรัมคือจะบอกเลยว่า
น้ำหนักเบาเพียงหนึ่งร้อยหกสิบกรัมเท่านั้นค่ะ

หรือว่าไปดูข้อมูลก่อนได้นะ
คุณผู้ชมแบบเบามากแล้วก็เวิร์คมาก

น้องนิชาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะอย่าพูดล่อ อยากสวยเหมือนนิชาอยากสวยเหมือนนิชาคุณแม่ดูสิ ฉันชอบอะมันทำเป็นมันทำเป็นเป็นทำแบบว่า ไม่ได้อะแต่ผ่านผ่านผ่าน
เสร็จกลับบ้านคือสวยสวยกลับบ้านเลยค่ะ ที่สำคัญ

ไม่ต้องกลับบ้าน ใช่นัดกินข้าวกับใครคนไหนใช้ทางไทยรถได้เลยไปถึงสวยเต้ ทำไมต้องนัดกินข้าวกับใครคนไหนล่ะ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

สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้มันตามไป